ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นพิษรักแรงหึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันแห่งความรักพอดี
คือฝ่ายชายเนี่ยเขาเหมือนกับตามไปหาฝ่ายหญิงที่เขาก็เลิกกันแล้วนะ
ฝ่ายหญิงทำงานอยู่ที่ห้างที่ชายภูมินะคะ
พอไปถึงเนี่ยเอามีดจ้วงแทงเขาเลยอะ
จนเขาบาดเจ็บสาหัสนี่คือสภาพคนเจ็บอะนะคะ
บาดเจ็บสาหัสเลยค่ะสาเหตุก็คือบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยควงหนุ่มคนใหม่มาเย้ย
รับไม่ได้บุกไปแทงเลยค่ะ
ตำรวจสพจตุรัสค่ะทีมแพทย์กู้ภัยก็ได้รับแจ้งนะคะ
ว่านางสาวนิพาพรน่าจตุรัสอายุสี่สิบถูกแทงสาหัส
ซึ่งเธอเป็นพนักงานของห้างที่จังหวัดชายภูมิ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาล แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลจตุรัสนะคะ
นายอภิษฎหลานชายคนเจ็บก็ไปที่เกิดเหตุ
เล่าให้ฟังว่าป้าไปทำงานที่กรุงเทพได้สักระยะ
แล้วก็กลับมาบ้านที่อำเภอจตุรัสกลับมาได้ไม่ถึงเดือน
ก็มาทำงานที่ห้างนี้มาทำงานได้แค่สองวัน
ตอนที่กลับมาจากกรุงเทพพาเพื่อนผู้ชายมาด้วย
ก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนก่อเหตุไม่พอใจ
อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปค่ะพอแทงเขาเสร็จก็หนีไปเลย ครับ
พันตำรวจโทประภาสมะเริงสิทธิ์รองผู้กำกับสพจตุรัส

แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
คือนายอำนาจเกิดจตุรัสอายุสี่สิบเอ็ดปี
คาดว่าจะนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้เร็วนี้
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางจันไดน่าจตุรัส
คุณแม่ของคนเจ็บอะค่ะ เขาเล่าให้ฟังว่า
ลูกสาวกับตัวนายอำนาจคนก่อเหตุเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันเรียนมาด้วยกัน
แต่ในอำนาจหลงรักลูกสาวแม่ ลูกสาวก็ปฏิเสธไม่รับรักมาโดยตลอด
ลูกสาวเคยช่วยเหลือให้ยืมเงินเป็นประจำ
พอลูกสาวเรียนจบแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ก็มีแฟนสู่ขอกันตั้งแต่ต้นปี
พอนายอำนาจรู้มาต่อว่ามาคอยหาเรื่องอยู่ตลอดค่ะ
ไม่ได้คบหาเป็นแฟนกันด้วยซ้ำเหมือนมาชอบเขาเฉย
พอเขามีแฟนก็โมโหเอามีดมาแทงเขาแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ

ตัวคนเจ็บกลับไปกินข้าวที่บ้าน
ตัวนายอำนาจคนก่อเหตุไปดักรอที่บ้าน

ก็ชวนมาอยู่เป็นเพื่อนที่ที่ทำงาน

พอทุ่มนึงตัวนายอำนาจตามไปไปถึงที่ทำงาน
แล้วลักษณะที่ไปเหมือนเมานะคะ

นายอำนาจไม่พอใจที่ตัวฝ่ายหญิงเขามีแฟน
ก็ทะเลาะกันใหญ่เลยอยู่ดีนายอำนาจ
เอามีดปอกผลไม้ที่พกมาแทงไปแบบโอ้โห
กระหน่ำแทงอะค่ะแทงเขาเสร็จแล้วก็วิ่งหลบหนีไป

คุณแม่ของคนเจ็บบอกว่าถึงขั้นต้องไปอยู่เป็นเพื่อนในที่ทำงาน

วันนี้นะคะคุณแม่จันไดคุณแม่ของคนเจ็บนะคะ
ก็ขออนุญาตทางห้างนำญาติญาติมาทำพิธีเรียกขวัญของลูกสาวกลับ
เพราะว่าตอนนี้ลูกสาวแม่ค่ะนางสาวนิพาพรคนเจ็บเนี่ยค่ะอาการยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
ต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลชายภูมิ
นางสาวนิพาพรก็มีอาการเพ้อด้วยเมื่อคืนอะนะ
ตลอดนอนไม่ได้อาการไม่ดีขึ้น
ญาติญาติก็เลยขออนุญาตไปทำพิธีแบบนี้นะคะ

เหมือนกับเรียกขวัญกลับมาอาการจะได้ดีขึ้นตามลำดับอะไรแบบนี้นะ